นอเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ครู ก็สั่ง ให้ อุ้ยคุณผู้ชม
ยากาศทำไมมันนิ่งนะเกณฑ์ทหารปี
อย่าเครียดกันสิคะแหมโอ้โหหน้านิ้วคิ้วขมวดกันเลย
กลัวได้ใบดำนี่ไงกลัวได้เข้ากรมนี่ไง
อย่าไปกลัวเราเป็นชาว นะคะ เราแค่คน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาในวันที่ฟ้าสดใสเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนี่ยร้อนแต่ภาคใต้มีข่าวดี
เพราะว่าฝนลดลงบางพื้นที่ถึงขั้นฟ้าเปิดเลยนะ
เพราะฉะนั้นบรรยากาศการเกณฑ์ทหารในหลายพื้นที่ค่ะ
ก็มีทั้งแดดมีทั้งฝนเล็กน้อยสลับกันไป
ที่บอกว่าภาคใต้ฝนลดลงเพราะว่าจากภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าพื้นที่ภาคใต้
ว้าวไม่มีเมฆเกิดขึ้นเลยค่ะ
ลักษณะสีเทาแบบนี้แสดงว่าไม่มีกลุ่มเมฆเกิดขึ้นเลยนะคะ
แต่ว่าจะมีบางนิดหน่อยเท่านั้นเองบริเวณภาคใต้ตอนล่าง

พอตรวจสอบเรื่องของฝนว่าจะมาช่วงไหนบ้าง
อย่างที่บอกไปค่ะตอนเช้าภาพถ่ายดาวเทียมไม่เจอฝนเลย
เห็นไหมภาพถ่ายดาวเทียมมาดูที่วินดี้อีกครั้ง
ไม่มีฝนเช่นเดียวกันช่วงเช้าโอกาสเกิดน้อยมาก
แต่พอช่วงบ่ายค่ะเริ่มมีเข้ามาเล็กน้อยนะคะ
ฝนแต่ก็จะเป็นลักษณะสีฟ้าฟ้าสีเขียวแบบนี้
เกิดได้หรือเกิดไม่ได้ก็ได้นะคะ
พอช่วงเย็นฝนมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดมากขึ้น
ในพื้นที่ภาคใต้แต่ว่าฝนเป็นแบบไหน
มาไวไปไวและจะเห็นว่ากรุงเทพมหานคร

เป็นฝนแบบเดียวกันเลยค่ะมาไวไปไว
ฝนน้อยคลื่นก็น้อยตามไปด้วย
โอ้โหใครที่ไปถึงภาคใต้ตอนนี้แล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคลื่นไม่สูงเท่าไหร่
นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปไม่ต้องขยมแรงแบบนี้เลยนะคะ
ออกตามเกาะไปค่ะเพราะว่าคลื่นไม่สูงเห็นไหมคะ
อ่าวไทยและทะเลอันดามันไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ

ปกติคุณนี่ขึ้นชื่อเรื่องความหนาวเย็นแต่ขออภัยช่วงนี้ค่ะ
ยอมความร้อนเข้ามาปกกลุ่มพื้นที่ของคุณค่ะภาคเหนือ

เป็นภาคที่ร้อนที่สุดในวันนี้เลยนะคะ
พอเข้ามาปกคลุมแบบนี้ความหนาวก็ไม่อยู่แล้ว
เขาก็ไม่ช่วยอะไรนะคะมีแต่ความร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ
นอกจากนี้ภาคอีสานก็ร้อนเช่นเดียวกันแดงนะ
และภาคกลางตรงนี้กรุงเทพมหานคร
ร้อนตับแลบมีแต่ภาคใต้เท่านั้นแหละค่ะ
ที่เป็นลักษณะสีส้มสีเหลือง
เพราะเขาอากาศเย็นสบายมีฝนเข้ามาแซมเล็กน้อย